บางตัวเราไม่อยากเจอแต่บางตัวเนี่ยเราอยากจะเจออยากให้มีเยอะแล้วก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้
ช่วงนี้หลายหน่วยงานเขาก็มีการอนุรักษ์สัตว์แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดีหรือว่าสัตว์แปลกสัตว์หายาก
อย่างสัตว์ชนิดนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์อนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะ ครับ
ไปกันที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อน ไปที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม

มากมายเต็มกระมังนี่แหละคุณผู้ชม

แต่ก็จะดีใจเหมือนกันแหละเพราะว่าเขามีการอนุรักษ์นะ

แย้ถูกสัตว์ล่าเอาไปทำอาหารเป็นจำนวนมาก
เฉพาะในภาคอีสานทำให้จำนวนของมันลดลงไปอย่างรวดเร็ว
คือศัตรูตามธรรมชาติมันก็มี

ขณะเดียวกันศัตรูที่เป็นมนุษย์ก็เยอะ

ก็คิดดูแล้วว่าถ้าเราล่ากันเยอะแบบนี้
เกรงว่าในอนาคตมันอาจจะศูนย์พัน

ทางโรงเรียนจึงอยากจะอนุรักษ์และฟื้นฟูพันแย้ค่ะ
เพื่อที่จะได้พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของแย้ในอนาคตด้วย
ซึ่งแนวคิดดีนี้นะคะเป็นของผู้อำนวยการบุญทันอาศรี
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายแห่งนี้นี่เองค่ะ
โดยทางโรงเรียนนะคะจะแต่งตั้งนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก

เปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลแย้ที่อยู่ภายในโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนเขาจะมีโซนที่แย้อยู่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว

มันมีสีของมันที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันตัวใหญ่ตัวเล็กก็คล้ากันไปเนอะ
ยาวเหมือนกัน ค่ะ ครับ นั่นดิ

บอกอย่างนี้เด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเขาจะคุ้นชินกับสัตว์เขาจะไม่ค่อยกลัวคุณ

มันก็ถูกต้องสัตว์บางอย่างมันก็ไม่คุ้นเคย
มันมีลายด้านข้าง อารมณ์เป็นสัตว์เลี้ยงเลยอะดู

ดิฉันเคยเห็นเลยเด็กเนี่ยปฐมแบบนี้ตอนนี้ฉันไปต่างจังหวัดเนี่ยวิ่งถือมาให้ดูอะ

กบคางคกอึงอ่างจิ้งจกตุ๊กแก่แม้แต่แย้นะ
ซึ่งทางคุณครูเนี่ยนะก็จะให้เด็กไปจับแย้จากท้องทุ่งนามาปล่อยในพื้นที่อนุรักษ์ภายในโรงเรียน

ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาจับมาได้ประมาณเจ็ดสิบตัว
ล่าสุดได้เพิ่มมาอีกแปดสิบตัวจ้า
ทางโรงเรียนและนักเรียนเองก็บอกอุ้ยดีอกดีใจนะที่ได้มีโอกาสดูแลแย้
ได้อนุรักษ์มันเอาไว้แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะเห็นจำนวนมันเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ไม่สูญพันธุ์ไปซะก่อนเป็นไงแนวคิดท่านผอก็ดี
ได้รับความร่วมมือจากทางคณะครูด้วยทางผู้ปกครองด้วยเด็กเองก็ให้ความสนอกสนใจกับ
เรียกว่าเป็นวิถีชาวบ้านเหมือนกันแล้ว ก็เป็นการอนุรักษ์ระบบนิเวศด้วย เยี่ยมไปเลยค่ะ ครับเนาะ